มาต่อกันที่อีกงานดีกันหน่อยดีกว่านะคะ
นับวันเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ

วันที่เขาจะแต่งงานสำหรับพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ
แต่ว่าหลายคนบอกว่าก็อยากจะเห็นโมเมนต์เหมือนกัน
วันที่พระเอกรูปหล่อของเรา
คุกเข่าสาวสวยคุณวิกกี้แต่งงานจะเป็นยังไง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูโมเมนต์กันเลยค่ะ คือความฝันของอ้ายผม
ลังสิเป็นจริง จุดเริ่มต้นของการมีครอบครัวกำลังสิเกิดขึ้น ผมขอให้ไอเวียและก็วิกกี้ มีความสุขหลายๆเด้อครับ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง อันนี้ ขอบคุณ นะคะ คลิปจาก YouTube ช่อง คุณเจอ นัทเจอนี่นั่นเอง กำลังสิเกิดขึ้น ผมขอให้ไอ เวีย
ช่องคุณนัทค่ะนัทอติรุธนี่แหละ

แม้จะมาเป็นภาพนิ่งนะแล้วก็มีเสียงซาวด้วย
หลายคนบอกว่าฟัง เสียง คิดว่าเป็นพี่เวียพูดก็ให้ อภัยกัน

สัมผัสได้ถึงความน่ารักของว่าที่เบาสาวไอเวียกับวิกกี้ค่ะ
จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้แล้วนะคะ
คลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวหวานใจ
นอกวงการของอ้ายเวียอย่างเป็นทางการก็ว่าได้ค่ะ
แล้วคลิปเนี่ยคือเป็นคลิปที่ทั้งคู่นี่นะ
ก็พาหนุ่มนัทไปเที่ยวบ้านสวนของพี่เวียด้วยที่เขาใหญ่
วิกกี้ก็โชว์สกิลว่าที่สะพ้ายอีสานด้วยนะ
ทั้งโชว์ลีลาการเสิร์งแบบมวลกรุบมาเลยจ้
แฟนคลับก็พากันชื่นชมในความน่ารักติดดินอยู่ด้วย
แล้วสบายอกสบายใจดูแล้วสบายตาดีนะคะเป็นแบบสบายบ้าน
เลยทำกับข้าวแบบนี้นี่นั่งพื้นด้วยโขลกส้มตำกันไปคุณผู้ชมขาแหม
ฟังเสียงคุณนัทแล้วคิดว่าแหมพรีเวดดิ้งหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนนะเหมือนนะคุณผู้ชมนับถอยหลังอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
ก็จะถึงวันดีเลิกดีของหนุ่มเวียแล้วนะจ๊ะ